ส่วนที่นี่ก็เหมือนกันค่ะที่ทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขันครับ
เขาไปเจอเนี่ยค่ะเป็นกองเท่าฐานถูกเผาไหม้มีเส้นเหล็กหลายสิบเส้นเลย
ที่ใช้เสริมล้อยางรถยนต์นะคะคนที่เจอเขาก็ไปเคลียร์ออกปรากฏ
ว่ามีฟันมนุษย์สามซี่มีชิ้นกระดูกที่ถูกเผาไหม้เป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะค่ะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่สพทัพสแก่ให้ไปตรวจสอบนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นสวนมะพร้าวสวนปามก็ห่างจากบ้านเรือนประชาชนพอสมควรนะคะ
ก็เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเพื่อตามความคืบหน้านะคะว่า
รู้หรือยังว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบเป็นของใคร
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนเจอเศษกระดูกมนุษย์เป็นคนแรกอะนะคะ
ชื่อว่านางสาวปรานีรอดไขเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
เขาไปที่สวนแล้วก็ไปเจอว่ากระสอบปุ๋ยที่เอาไว้เก็บผลปาล์ม
ยางอะไหล่รถยนต์สองเส้นยางอะไหล่รถอีแตนอีกสองเส้นที่วางไว้หน้าบ้านอะ
หายไปครับก็เลยมองเข้าไปในบ้านประตูบ้านถูกงัดด้วย
ก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยเข้าไปดูในบ้านนะคะ
เสื้อผ้าที่แขวนไว้ที่ราวก็หายไปด้วย นางสาวปรานีบอกว่าก็เลยหันไปเห็น
เท่าฐานอยู่หน้าบ้านก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันต้องมีใครมาจุดไฟที่หน้าบ้านแน่เลย
พอไปดูใกล้ใกล้กองเท่าฐานกองนี้มันมีชิ้นส่วนสีขาว
คล้ายกระดูก ยาวคล้ายกับลักษณะของตัวคนเลยอะค่ะ
อยู่ที่กองเท่าฐานนี้ก็เลยตกใจแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบปรากฏว่าเป็นฟันคนนะคะ
สามซี่ เนี่ยอยู่ในกองเท่าฐานเนี่ยนะคะ ครับ
นางสาวปรานีคนที่เจอคนแรกบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาปลูกเอาไว้สำหรับพักระหว่างทำงานในสวนไม่เคยมาอยู่นะคะถ้าไม่ได้มาเก็บปาล์มเก็บลูกมะพร้าวก็ไม่มา ครั้งสุดท้ายที่มา
พบเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพื่อนเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้ เขาก็มาดูกัน
เขาก็ว่ากระดูกคน แต่เขาพิสูจน์แล้วหมอก็มานะ
หมอก็มาพิสูจน์ว่ากระดูกคนเพราะว่า
พอเช็คแล้วเลือดมันขึ้นสองขีดเขาว่าคนแน่แน่
แต่ก็ไม่รู้ว่าก็ยังไม่รู้ว่าใคร ถามคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครหาย
เขาเจอฟันเขาก็บอกว่าเจอฟัน
แล้วเจอกระโหลกชิ้นเล็กมันไหม้จะหมดอะมันเป็นรูปร่าง
กระดูกมันเป็นรูปร่างคน มันยาวไง
มันไม่เหมือนหมูไม่เหมือนหมามันยาวมันยาว
มันเหลือเศษยาวเรื่อยมา แล้วมันมาเนี้ย
หัวมันอยู่ตรงนู้นขามันอยู่ตรงนี้มันเป็นยาวไง
เราก็คงจะใกล้เคียง ถามคนแถวนี้ไม่มีใคร
เขาบอกไม่มีเห็นแต่ฟันไฟแต่ว่าเขาก็ไม่รู้
เขาก็นึกจะของเผาอะไร เขาก็ว่าแค่นี้
เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าฉันมาอยู่เนี้ย
ตั้งห้าสิบกว่าปีแล้ว มันไม่เคยมีเรื่องพวกนี้ไง
มันไม่มีใครฆ่าใครตายไง คนจะคนจะตายก็ตายเอง
แต่ฆ่าตายกันมันมันไม่มี เด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กวัยรุ่น
มันจะมาตีกันในซอยนี้มันก็ไม่มีมันไม่มันไม่มีปรากฏว่า
ใครจะมาฆ่ากันตายไงเขาก็เลยไม่ได้สนใจ
แต่ดูแล้วคนร้ายก็ต้องรู้แหละว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่
อืม โอ้โหก่อเหตุถึงขั้นเผาจนเหลือแต่กระดูกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวนะนะฮะมีข้อมูลจากชาวบ้านในระแวกนะครับ
ที่ให้ข้อมูลตรงกันหลายคนนะครับบอกว่าในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ในพื้นที่เขตหมู่สองตะบนอ่างทองไม่มีข้อมูลคนหายหรือเสียชีวิต
แล้วก็หายตัวไปนะครับ ขณะที่ช่วงต้นเดือนไม่แน่ใจว่าวันที่หนึ่ง
มิถุนายนหรือว่าสองมิถุนายนในช่วงกลางดึกคืนหนึ่งเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ามีควันไฟลอยมาจากจุดเกิดเหตุ
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครสนใจอะไรคิดว่าเจ้าของบ้าน
หรือว่าคนแถวนั้นคงจะเผาเปลือกมะพร้าว ทีมข่าวของเรายังได้ข้อมูล
จากเจ้าของร้านขายของชำร้านหนึ่งนะครับบอกว่า มีผู้ต้องสงสัยมาขอซื้อเบียร์
แล้วก็ขอน้ำมันโดยอ้างว่าจะเอาน้ำมันไปเผาปาล์มที่บ้านญาติ
อยู่ในซอยวัดถ้ำจันทร์ ขณะที่ร้านรับซื้อของเก่า
อีกร้านหนึ่งที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร
บอกว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนแปลกหน้าสองคน
มาขอซื้อยางเก่าไปสองเส้นในราคาเส้นละหนึ่งร้อยบาท
แต่ตอนนั้นทางผู้ต้องสงสัยที่มาขอซื้ออ้างแค่ว่าจะเอายางไปรองโอ่งน้ำ
ผมจำไม่ได้วันไหนเหมือนกันไม่รู้แต่เวลาช่วงเย็นๆนะห้าหกโมง
เขามาข้อสื่อยางรถ ซ่องเซน เดี๋ยวเขาเอาขึ้นรถไป
เราได้ถามไหมครับว่าเอาไปซื้อไปทำอะไร เขาเขาบอกว่าเอาไปเอาไปใหญ่องค์
เขาบอกเขาซื้อไปใหญ่องค์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไปทำอะไร
สองคนนั้นเราคุ้นหน้าไหมครับ ไม่เคยเห็นนะ
เขาขับรถอะไรมาครับ รถเก๋งสีแดงๆ ตัวยี่ห้ออะไรไม่รู้จัก
ไม่ได้สังเกตไง รูปร่างลักษณะหน้าตาของทั้งสองคนนี้เป็นยังไงฮะ
คนนึงผอมๆคนนึง ลำน้อยๆคนผอมมันขาวๆสูงๆ
ผมเห็นเห็นเห็นมั้งเขาอะ ปกติแล้วเขา จากที่เราคุยกับเขา มีท่าทียังไงเขาลนลนลกลกไหม ไม่ได้คุยเลยมา

คือมันก็พอจะมีเขาลางคนต้องสงสัยอยู่บ้างนะคะ
ชาวบ้านเห็นคนสองคน เห็นรถสองคันแต่จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเขาบอกว่าเห็นมาเขียกองไฟอยู่ด้วย

ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดประจวบคิริขันธ์

ตามเส้นทางทั้งสายหลักสายรอง
คาดว่าผู้เกาะเหตุใช้หลบหนีนะคะ
ก็ได้มีการคุยกับชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็พยายามถามข้อมูลว่ามันสามารถเชื่อมโยงอะไรกับใครได้บ้าง
คือมีกระแสข่าวว่ามีผู้ชายคนนึงอะค่ะเป็นคนนนทบุรีนะคะหายไปอายุสักประมาณสี่สิบห้าได้
แล้วหายไปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับเวลาที่ชาวบ้านเขาเห็นควันไฟ
แต่ตำรวจในพื้นที่เขาบอกว่ายังไม่มีจุดเชื่อมโยงกันนะคะว่าใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ค่ะเขาเจอหลักฐานก็คือที่แคร่ไม้เป็นแคร่ไม้หน้าบ้านอะนะ
มีคราบเลือดที่พื้นไม้ลักษณะเหมือนถูกน้ำล้าง อืม
มีคราบเลือดหยดลงพื้นเป็นวงกว้าง
ห่างออกไปมีคราบเลือดที่แห้งกรังที่เหล็กเส้นขนาดหนึ่งฟุต
แล้วก็หยดอยู่บนกองขวดแก้วเครื่องดื่มชูกำลังที่ดื่มแล้ว
มีขวดเบียร์ดื่มแล้วสองขวดมันก็จะไปสอดคล้องกับคนที่เห็นว่ามีผู้ชายไปซื้อเบียร์ไปซื้อเหล็กเส้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับทีเนี้ยแต่เบื้องต้นนะตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าผู้ตายเป็นใคร
มูลเหตุจูงใจในการฆาตกรรมคืออะไรก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะ
นำไปตรวจพิสูจน์โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่พบอะค่ะทั้งฟันทั้งกระดูกเนี่ยค่ะ
ส่งไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาอัตลักษณ์บุคคลนะคะว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร อืม
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยมันต้องมั่นใจว่าบ้านหลังนี้เจ้าของไม่กลับมาง่าย

ล่าสุดนู่นตั้งแต่พฤษภา ใช่ไหมมันถึงแบบโอ้โห
ทั้งดื่มบงดื่มเบียร์นั่งเผาอะไรแบบ